คราวนี้พาคุณผู้ชมคุณคุปตนันไปดูได้ไหม

ปกติงูงูเหลือมงูหลามต่าง

ไม่รู้เขาจะไปทำไมจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปกินปลานะคะ
ไม่ทราบแต่ว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า

และที่สำคัญเขาไปติดตะข่าย

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยเหลือเขานะคะ
เอางี้ภาพนี้คนกลัวงูอาจจะ
อาจจะหลีตาหลีตาดู

กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา

แต่นี่แทบจะไม่ต้องอุปกรณ์ช่วยอะไรเลย

สิ้นฤทธิสิ้นท่าเหมือนกันนะเพราะเขาติดตะข่ายนะฮะ
ใช่ค่ะหลังจากที่นางสาวจุธารัฐนะคะ
ทองเขียวเจ้าของบ้านที่พบงูขนาดใหญ่อยู่ในตะข่ายดักปลาค่ะ
ซึ่งเป็นงูเหลือมความยาวมากสี่เมตร
ติดอยู่ในตะข่ายดักปลาที่กองอยู่บนเรือ
ซึ่งจอดไว้อยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละภายในคลองตาสายนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยกันจับอย่างระมัดระวัง
เพื่อที่จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เจ้าของบ้านบอกว่าญาติได้ออกไปหาปลามา
แล้วก็ผูกเรือไว้คลองตามปกติเลย
ขณะที่กำลังกลับลงไปเอาปลาในเรือ
พบว่ามีงูเหลือมติดอยู่
คาดว่างูจะมากินปลาที่อยู่ในเรือ
แต่ว่าถูกตะข่ายรัดจนออกไปไม่ได้
ก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะจับนะคะ
โอ้โหคนที่มาดูนี่เขาก็กลัว